ก่อนหน้านี้เรานำเสนอเหตุไฟไหม้ไปนะคะ
เป็นเหตุไฟไหม้ที่ซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ยี่สิบ
ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตนะคะมีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็มีบ้านเรือนเนี่ยเสียหายไปประมาณแปดสิบหลังคาเรือนได้
เพราะว่ารักษณะเนี่ยเขาปลูกอยู่ติดกัน
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นในโลกออนไลน
ตรงที่ว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ก็มีคนถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์ต่างนานาไว้

ไปเห็นว่าเอ๊ะนักดับเพลิงคนหนึ่งที่เขาถือหัวฉีดน้ำอยู่

เป็นผู้หญิงยังไม่พอสวยอีกต่างหากทั้งน่ารักทั้งเท่นะคะ
เราก็เลยไปตามหามาให้จนเจอว่าเธอคือใคร
แล้วเธอบอกว่าเธอทำอาชีพนี้มาสิบห้าปีแล้วนะคะ
แชร์ภาพขณะที่เธอกำลังเข้าไปช่วยเหลือระดมฉีดน้ำ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเรือนในซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป ยี่สิบสาม
ในคืนวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ
พอโพสต์เนี้ยแชร์ออกไปปุ๊บโอ้โห
คนกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากเพราะว่า

หลายคนบอกว่าโอ้โหนี่ระดับนี้เป็นนางแบบได้เลยนะเนี่ย
มาในคราบของนักดับเพลิงด้วยทั้งสวยทั้งเท่

เมนต์ต่างก็เข้ามาชื่นชมนะคะว่าโอ้โหทั้งสวยทั้งเก่ง
แถมยังใจบุญใจกุศลด้วยนะมาทำงานแบบนี้เสี่ยงอันตราย
บางคนถึงขั้นแซวบอกว่าช่วยมาดับไฟบ้านผมทีเดี๋ยวผมจะเผาบ้านเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ถึงขนาดนั้น อย่าทำนะคะ
อ่า วันนี้ค่ะนักดับเพลิงสาวสวยคนนี้
เขาออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ชื่อว่านางสาวมุกธิดาจุ่นซ่อนคม
ชื่อเล่นว่าน้องสนุกอายุยี่สิบแปดปี
ปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นนักการตลาดของบริษัทจำหน่ายวัสดุเกาะสร้างแห่งหนึ่งนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเริ่มมาเป็นนักอาสาดับเพลิง
ตั้งแต่อายุสิบสามขวบนะคะ
พอได้เริ่มทำเธอบอกว่าเธอรู้สึกชอบ
แล้วก็เลยทำมาเรื่อยเพราะรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือคน
ทำแบบนี้ต่อเนื่องมาสิบห้าปีแล้วนะคะ
โดยเธอประจำอยู่จุดดับเพลิงอพรฐานสุดสาคร
บนถนนพรานกซอยเจ็ดเขตบางกอกน้อยค่ะ
แล้วเธอก็บอกแบบนี้นะคะว่าทุกครั้งที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
รีบลงพื้นที่ทันทีเลยก็จะต้องใส่ชุดป้องกันให้พร้อม
พอไปถึงที่เกิดเหตุก็เร่งฉีดน้ำดับเพลิง
หน้าที่หลักของเธอค่ะคือเธอเป็นคนถือหัวฉีดน้ำนะคะ
ไม่ได้เบาๆนะคะ หนัก นะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องใช้ความสามารถนะคะ หนักนะ
พอเพลิงสงบผู้ประสบเหตุทุกคนมาขอบคุณเธอ
เธอบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เธอประทับใจ
คือมันเป็นกำลังใจอะค่ะให้เธอปฏิบัติหน้าที่มาตลอดสิบห้าปี
ทีมข่าวของเราก็ถามอีกว่าแล้วหน้าตาสวยแบบนี้
รับงานถ่ายแบบอะไรแบบนี้บ้างไหมเธอบอกว่าก็เคยรับนะคะ
แต่ไม่บ่อยไม่ได้รับเป็นหลักค่ะเพราะว่าเธอมีงานประจำอยู่แล้ว
ถ้ามีคนติดต่อเข้ามาก็รับบ้างเป็นบางงานค่ะ
จำได้ว่าเคสแรกก็ไปช่วยแมวมาสองตัวแล้วก็รู้สึกแบบ
เราช่วยคนอื่นได้น่าจะทำได้มากกว่านี้
รู้สึกว่าเราก็มีประโยชน์นะก็เลยแบบลองทำมาเรื่อย
เรื่อยๆอะค่ะ กี่ปีแล้ว สิบห้า
ปีค่ะคือตอนแรกเด็กแค่คิดว่าสนุกตื่นเต้นไปกับเพื่อน
แต่พอเริ่มโตเข้าอย่างนี้ค่ะพอบางทีเราไปช่วยเคสอย่างนี้
พอได้รับคำขอบคุณจากผู้ประสบเหตุหรือว่าคนที่อยู่ระแวกใกล้เคียง
แบบขอบคุณนะที่มาช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้.
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้วะ
เออคือแบบต่อให้มีเงินเยอะมากแค่ไหนก็ซื้อคำคำนี้ไม่ได้
แบบคนที่เขาจะขอบคุณเราจากใจจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยน่าเป็นแบบอย่างจริงนะ นะคะไม่ได้ทำเล่นด้วยนะ
ทำมาแบบดับเพลิงมาสิบห้าปีอะ นะคะคือมันไม่ใช่แค่แค่เรื่องของความสวยความน่ารักของเธอ ใช่ค่ะ
แต่มันคือน้ำใจทำงานอาสาแบบนี้ใช่นะ